เป็นอุปสรรคต่อดวงนี้ในเรื่องของกรรมะคือการงานตลอดชีวิต
ในชาตินี้ เคยอาจจะมีลูกแล้วไม่พร้อมแล้วเขาแท้ง
อันนี้ผมเชื่อมั่นเลยผมว่าผมว่าตรงนี้แน่ๆ
ดาวคู่ครองเนี่ยคือพระจันทร์พระจันทร์มันก็แปลว่าอ่อนไหว
ใครที่ได้มารักป่าเทพและใช้ชีวิตด้วยร่วมกัน

ติดแก่งตรงไหนค่อยชิดถ้ามันไม่ ติดกูก็ ลอยออกปากอ่าวก็เรื่องของมันแล้วแต่เนี้ย คอยตะเกียกตะกายเนาะแต่เขาบอกว่าป๋าเนี่ยอาชีพเดียวที่จะทำให้ป๋ารวยได้

ป๋าไม่คิดจะกลับมาทำงานในวงการอย่างพวกเราทำกันอยู่
ในโลกนี้เป็นของปลอมและเป็นของที่ไม่ใช่ของเรา
ไม่ว่าตัวเราไม่ว่าอะไรทั้งนั้นทุกวันมันต้องต้องจบ ต้องจบ